ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดดอนขมิ้นตำบลท่าเสาอำเภอท่ามกา

เป็นเหตุการณ์ที่อดีตหลวงตาที่ชื่อว่าสุภาชัยอายุหกสิบสี่ปีไปลงโทษ
ลักษณะคล้ายกับว่าไปทำร้ายร่างกายสามเณรอายุประมาณเก้าขวบ
สามเณรรูปนี้มรณภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มรณภาพช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะ
ในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เพื่อไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
ก่อนจะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนขมิ้นอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
เรื่องของคดีความที่มันเกิดขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกภูลศักดิ์ประเสริฐเศษรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
การสอบสวนคดีนี้หลังจากที่สามเณรดิวมรณภาพพนักงานสอบสวน
ได้ส่งศพไปที่สถาบันนิติเวชเพื่อไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือได้มีการแจ้งความกับอดีตพระรูปนี้เนี่ย
ก็คือข้อหา ทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือตรงนั้นอยู่แค่คำว่าสาหัสแต่ทีนี้ตอนนี้สามเณร
โดยเฉพาะสถาบันนิติเวศได้ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิต
บอกว่ามาจากสมองบวมเลือดออกใต้และเหนือเยื่อหุ้มสมองด้านใน

ทำให้พนักงานสอบสวนจะต้องมีการแก้ข้อกล่าวหา
เปลี่ยนข้อกล่าวหากับหลวงตาอดีตหลวงตาผู้ต้องหารายนี้
ที่ตอนนี้ศึกแล้วและนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เปลี่ยนเป็นกระทำผิดข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
อกจากนี้ค่ะยังให้เร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม
และเร่งสรุปสำนวนการสอบสวนส่งฟ้องโดยเร็วที่สุด
รวมทั้งจะดำเนินการให้รอบครอบและเป็นธรรมแก่ทุกๆฝ่ายค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่วัดดอนขมิ้นกันหน่อย

นำศพสามเณรดิวมาถึงที่วัดแล้วนะคะ
โดยคุณแม่ของสามเณรพร้อมญาติได้เตรียมสถานที่จัดงานศพ
ซึ่งจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืน
และชาปนกิจตามประเพณี

ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
สำหรับครอบครัวของสามเณรดิวเนี่ยคือต้องบอกว่าฐานะยากจน
มาบวชภาคฤดูร้อนเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดดอนขมิ้น
จนกระทั่งค่ำคืนของ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่มีการทำวัดเย็นกันนะคะ
อดีตหลวงตาสุภาชัยบอกว่าสามเณรรูปนี้ไปแกล้ง
เนรอีกคนหนึ่งสามเณรอีกรูปหนึ่ง
ก็เลยพยายามที่จะตักเตือนแต่ว่า สามเณรดิวเนี่ย
ได้ไปด่าทอบุพการีอดีตพระรูปนี้
ก็เลยทำให้เกิดบันดาลโทษะมีการทำร้ายร่างกาย
กันเกิดขึ้นจนกระทั่งสามเณรมรณภาพในที่สุด
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะ